สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
หลายพื้นที่ของประเทศไทยนะคะต้องประสบกับฝนที่ตกหนัก
ตอนนี้ถึงคราวของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วค่ะ
หลังจากนี้จะมีฝนตกหนักนะคะตกชุกตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตเห็นนะคะจะเป็นเมฆสีดำแบบนี้ทั้งสัปดาห์
เพราะฉะนั้นถ้าจะออกไปไหนต้องระมัดระวัง
แล้วก็วางแผนก่อนการเดินทางด้วยค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะพบว่าลมมรสุมตามฤดูกาลนะคะ
ได้พัดนำเอาเมฆฝนจากทะเลอันดามันค่ะ
ปกคลุมบริเวณประเทศไทย
นอกจากนี้นะคะยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำ
ปกคลุมบริเวณตอนเหนือของประเทศเวียดนามค่ะ
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บ้านเรามีฝนตกหนัก

ต้องระวังอันตรายจากฝนกันด้วยนะคะ

ไปดูปรากฏการณ์นะคะน่ากินน้ำค่ะ
ซึ่งปรากฏนะคะถึงสามลูกด้วยกันพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่มีฝนตกหนักค่ะ
ซึ่งนักเล่นน้ำนะคะก็อยู่ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
หลังจากนั้นก็ค่อยสลายตัวไปค่ะ
ใกล้กับกรุงมานิลาของฟิลิปปินส์ค่ะ
ส่วนที่ประเทศไทยของเรานะคะในช่วงนี้สถานการณ์ดีขึ้นค่ะ

ล้างมือบ่อยรักษาสุขภาพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ